ได้
ช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เราจะมาคุยกันต่อกับเรื่องของอาหารเสริมและเครื่องสำอางนะฮะ
ถึงแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาจะเป็นข่าวคึกโครงกันไป
มีการจับกลุ่มไปแล้วมากมายแต่ว่าทำไมถึงยังมีของปลอมให้เห็น
ติดตามพร้อมกันเลยกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับน้ำแข็งครับ ค่ะ

การจัดการกับเรื่องอาหารเสริมเครื่องสำอางปลอมเนี่ย

ถ้าไม่ทำงานจริงจังต่อเนื่อง

หัวข่าวหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้เนี่ย
อาหารเสริมหกยี่ห้อ
ผสมสารอันตราย

แล้วก็มีรายละเอียดว่า
ตรวจพบว่ามีอาหารเสริมหกยี่ห้อ
ที่ผสมสารไซบูทามีน
กับฟลูออกซิเทน

แล้วส่วนใหญ่ก็วางขายทางออนไลน์
นี่เป็นข้อมูลที่เขาแถลงกันเมื่อวาน

ปนอยู่ในอาหารเสริมประเภทที่กินลดน้ำหนัก
แล้วก็ได้รับการยืนยันว่ามีส่วนทำให้คนซื้อกินเสียชีวิตมาแล้ว
แล้วก่อนหน้านี้ประเทศไทยก็ประกาศห้ามใช้ไปแล้วด้วย
ไอ้ไซบูทามีนแล้วเนี่ย
เพราะถือว่าเป็นยาอันตราย
ลองฟังข้อมูลจากคุณหมอแพทย์หญิงนิดา
นิยดาเกียรติยิ่งอังคุลีหน่อยสิครับ

คุณหมอบอกว่าสารไซบลูทามีนเนี่ย
มันเข้ามาประเทศไทยได้ยังไง
มีการลักลอบผสมในอาหารระบบรายงานของเรามีปัญหา
นี่นะระบบรายงานของเรามีปัญหา
ระบบการนำข้าวมีปัญหา
ฉะนั้นไม่ว่าศุลกากรกระทรวงพาณิชย์กระทรวงสาธารณสุข อย.
จะต้องหาให้เจอว่ามันมีปัญหาตรงไหน
นี่เขาห้ามนำเข้าแล้วนะยังมียังนำมาได้อยู่

มิฉะนั้นจะเจอคนเสียชีวิตไปเรื่อยๆมิฉะนั้นจะเจอคนเสียชีวิตไปเรื่อยๆ
นี่เห็นไหมครับว่าอันตรายขนาดไหน

แต่ว่าในมุมของเครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภคเมื่อวานที่เขาแถลงข่าวเนี่ย
คนสำคัญเรื่องนี้คุณสาลีอ๋องสมหวัง
เลขานิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคก็นั่งแถลงข่าวอยู่ด้วยเมื่อวานนี้
ผมจะสอบถามกับคุณสาลีอ๋องสมหวังหน่อยครับ
สวัสดีครับคุณสาลีครับ
สวัสดีค่ะ คุณสุภาพค่ะ สวัสดี ค่ะ ครับ
ตกลงจะเอายังไงดีคุณสาลี
ก็คิดว่าทุกส่วนต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกัน
นะฮะ ซึ่ง เอาเอาตัวคนผู้ผลิตผู้จัดจำหน่ายก่อน นะฮะ
ซึ่งเราพบว่าในหกตัวที่พบเนี่ยนะฮะคุณสุภาพ
ครับ เอ่อไอกะนะฮะ แล้วก็แอล ฟินบายลูกสำรอง
แล้วก็กาโลเนี่ยเป็นบริษัทผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายเจ้าเดียวกัน

ซึ่งอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นเหมือนกับตลาดออนไลน์ที่เจ้าใหญ่
ซึ่งเพราะฉะนั้นบริษัทผู้ผลิตผู้จัดจำหน่าย
ริงๆก็ เพิ่งจะโดนเรียกว่าไป จัดการแหล่ง ผลิตที่ของบริษัทนี้นะฮะ อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าของเว็บไซต์เนี่ย
ก็ต้องตรวจสอบ

แล้วก็อีกอีกสามผลิตภัณฑ์นะครับ
คือเราซื้อสินค้าเหมือนผู้บริโภคทั่วไปเลย
ก็สั่งซื้อทางออนไลน์ สินค้าไหนที่ เรียกว่าโฆษณาว่าลดน้ำหนักนะฮะ
เราก็ซื้อมาทั้งหมดเนี่ยสิบหกตัวอย่าง
แล้วในสิบหกตัวอย่างเนี่ยก็พบว่า
ตัวอย่างมียาอันตราย
แล้วก็ในสี่เว็บสี่เว็บไซต์หรือสี่ออนไลน์นะฮะ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องเรียนว่า ผู้ผลิตแน่นอนที่เรียนเอ่ยนามไปเนี่ยต้องรับผิดชอบ
ส่วนเจ้าของตลาดเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบด้วย
ซึ่งเราก็เสนอสามประเด็น
ประมาณนี้นะคะคุณสุภาพก็คือหนึ่งเนี่ย
ขอให้เอาสินค้าออกจากตลาดออนไลน์โดยทันที
ซึ่งอันนี้คนอื่นไปทำแทนคุณไม่ได้
หรือว่ากศชจะไปดำเนินการยังไง
อันนี้ก็คือให้เอาสินค้าออกจากตลาดออนไลน์ทันที
เพราะถือว่าสินค้าหกตัวนี้ผิดกฎหมาย ครับ
ประเด็นที่สองเนี่ยก็คือ
อันนี้เป็นเรื่องเอ่อที่เราอยากเห็นนะฮะว่า
ในอนาคตเนี่ยเอ่อ
ห้างเหล่านี้ควรจะมีกระบวนการที่ตรวจสอบ
ก่อนที่จะขายผลิตภัณฑ์สุขภาพ
เนื่องจากจะบอกว่ามีเลขออยอย่างเดียวเนี่ยไม่พอ
ก็คือคุณต้อง ทราบจุดอ่อนของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเลย

ชื่อที่เป็นทางการเนี่ยนะฮะว่า
โดยเฉพาะกลุ่มยาลดความอ้วนเนี่ยมักจะใส่ยาที่เป็นอันตราย

เพราะฉะนั้น บริษัทตลาดออนไลน์เนี่ยก็ควรจะต้องขอ
เพื่อที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องร่วมตรวจสอบด้วย
คุณทำได้ทุกอย่างไม่ได้นะคะ
แล้วก็ตัวคุณเองก็อาจจะตรวจสอบได้โดยการเข้าไปดู
บัญชีดำที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ย
ขึ้นไว้หรือ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยขึ้นไว้ซึ่งเขาจะมีขึ้นบัญชีดำฮะอย่างเช่นของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยก็จะอยู่ในเว็บไซต์ที่ครับ ครับ
เป็นส่วนของเตือนภัยนะคะซึ่งจะมี รายชื่อ
เรียกว่าที่เคยตรวจพบเคยตรวจเจอ
ว่ามีการผสมยาในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
เพราะฉะนั้นถ้าห้างออนไลน์ตรวจสอบแบบนี้
ก็จะทำให้คนขายเองก็จะต้องระมัดระวังมากขึ้น
ว่าถ้าคุณเอาอาหารเสริมไปใส่ยาเนี่ย

แล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็คิดว่า

ซึ่งอันนี้เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้บริโภคด้วย
เพราะถือว่าเขาก็จะไม่ได้ทานถูกไหมครับ
ถ้าเขาอย่างเช่นเขาเพิ่งจะซื้อไปอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นบริษัทเนี่ยก็ควรที่จะ รับคืนสินค้าที่ผิดกฎหมาย
ทั้งหมดทุกรายการโดยเฉพาะในหกรายการที่ที่ซื้อไปแล้วเนี่ย
ก็ให้คืนเงินให้กับผู้บริโภคทุกราย
ทีนี้ถามอย่างนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อเสนอ
แล้วก็เราจะดูนะฮะจะตามดูด้วยว่า คุณเอาออกแล้วหรือยังในตลาดออนไลน์ของคุณ
ถ้าเขาไม่เอาออกกศธชทำอะไรได้ไหม
เพราะตอนนั้นกศธชก็บอกว่าเนี่ยเขาจะสกัดตั้งแต่ต้นทางห้าม
ถ้าเราติดตามที่คุณ พลโทพีรพงศ์ให้สัมภาษณ์
หรือคุณถากรให้สัมภาษณ์เนี่ย
เรียนคิดว่ากศชทำได้นะฮะ
จริงกศชเนี่ยสามารถเอาเว็บไซต์พวกนี้ลงได้เลย
อืมอืมอืม นะคะเพราะบอกว่าถ้าใครโฆษณานั้นแค่ระดับ โฆษณาเกินจริงเป็นเท็จนะฮะ
แต่นี่เรียกว่ามีอาหารที่ผิดกฎหมายขายอยู่เนี่ยซึ่งอันนี้ทำได้มากกว่าแน่นอน
ก็คือมี ผลิตภัณฑ์ที่เรียนต้องพูดแบบนี้เพราะว่าเที่ยวนี้เนี่ยคือปกติต้องเรียนคุณสุภาพนะฮะว่า ครับครับ
ปกติการทดสอบ สินค้ากลุ่มสุขภาพและอาหารของมูลที่ผู้บริโภคเนี่ย
เราใช้ห้องทดลองที่เรียกว่าได้มาตรฐานระดับส่งออกคือเรียกว่าผู้ผลิตที่ส่งออกสินค้าเนี่ย
ส่งตรวจห้องทดลองเหล่านี้ทั้งนั้นนะฮะนี่คือ ห้องทดลองที่เราใช้เป็นส่วนใหญ่ อืมอืม
แต่เที่ยวนี้เนี่ยเรียนเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย
เพราะฉะนั้นก็เลยให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นคนตรวจสอบให้ด้วย
เพราะฉะนั้น ในเชิงความถูกต้องใน เชิงหน่วยงานรัฐสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้เลยคือครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญ
ก็ให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ตรวจสอบ
จากแปดห้างออนไลน์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คิดว่ากสทชเนี่ยสามารถนำข้อมูลของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้เลย
ซึ่งขณะนี้เราได้ส่งไปทุกส่วนนะฮะส่งทั้งตัว ผู้ผลิตผู้จัดจำหน่าย
ส่งให้กับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาส่งให้กสทช ส่งให้ ตำรวจนะฮะ
ซึ่งเราคิดว่าก็มีบทบาทร่วมกันในในหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรื่องนี้นะคะ ฉะนั้น
ฉะนั้นข้อเรียกร้องคือหนึ่งให้เอาออกจากเว็บไซต์ทั้งหลายทันที
ฉะนั้นต้องมีการอะไรคืนเงินได้ถูกไหมฮะ

เขาไม่ต้องไปเอาไปขายต่อไม่งั้นแล้วคนที่เขาซื้อมาเยอะเนี่ยเอาตั้งคืนไม่ได้

สองเรื่องนะฮะ ค่ะแล้วก็มีเรื่องไปข้างหน้า
ว่าถ้าไปข้างหน้าเนี่ย ตลาดออนไลน์เหล่านี้เนี่ย
ต้องมีกระบวนการตรวจสอบก่อนอนุญาตให้ขายในออนไลน์ของตัวเอง
ได้ครับได้ครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยครับขอบคุณคุณสาลีนะครับ
แล้วก็ถ้าถ้าเขาไม่ทำเนี่ยหน่วยงานต่างที่คุณสุภาพเอ่ยชื่อเนี่ย
ก็ต้องเข้าไปจัดการนะฮะจริงขณะนี้เขาก็จัดการได้แล้ว
เพราะว่าเรียกว่าจำหน่ายอาหารที่ผิดกฎหมายค่ะ
ครับครับครับขอบคุณครับคุณสาลีครับ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ คุณสาลีอองสมหวัง
เอาอีกเรื่องหนึ่งแฟนรายการเขาคล่องใจถามมาวันก่อนว่า
ถามว่าเรื่องนี้มันคืออะไร ก็ตอบอย่างนี้ครับ
ว่าคดีเนี่ยเมื่อตำรวจจับ ตำรวจจะต้องทำสำนวนให้ทัน
ภายใน สี่สิบแปด วัน เมื่อจับผู้ต้องหาได้แล้วเนี่ย
ตามระเบียบก็คือเอาไปฝากขัง ศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่ให้ประกันตัว
นั่นก็เรื่องหนึ่งเอาไปฝากขัง เอาไปฝากขังได้สี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งก็สิบสองวันสิบสองสี่ก็สี่สิบแปดวัน
ไปฝากขังเขาแล้วสี่สิบแปดวัน
อายการยังสั่งฟ้องไม่ได้ พอสั่งฟ้องไม่ได้
ตามกฎหมายต้องปล่อยตัว ปล่อยตัวไปก่อน
เขาเรียกเงินประกันคืนหนึ่งล้านกว่าบาทก็คืนไปก่อน
แล้วแล้วยังไงแล้วก็ไปสอบเพิ่มเติม
สอบเพิ่มเติมพอได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วเนี่ย
เอาล่ะคราวนี้ครบถ้วนแล้ว สั่งฟ้องก็เรียกตัวมาใหม่

สำนวนที่ยังไม่สมบูรณ์เนี่ยที่ยังสั่งฟ้องไม่ได้เนี่ย
การติดใจตรงไหนติดใจตรงนี้ครับ
ประเด็นสำคัญคือการอวดอ้างเกินจริง ยังไม่ชัดเจนพอ

อวดอ้างเกินจริงยังไม่ชัดเจนพอ

เพราะข้อหาเนี่ยเป็นข้อหาใหญ่นะฮะ
ข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชน
อวดอ้างความอวดอ้างเกินจริง
อ้างเกินจริงพิสูจน์กันยังไง
ถึงจะมีหลักฐานมัดแน่น
แล้วสารถึงจะลงโทษได้
อายการเขาบอกว่าตอนนี้ต้องใช้เวลาหน่อย
อันนี้ก็เข้าใจว่าไม่มีนอกไม่มีในอะไรหรอกครับ
เป็นไปตามระเบียบสี่สิบแปดวันยังไม่สามารถ ทำสำนวนให้มันชัดเจนได้

แต่ว่าคนที่ฟังเรื่องนี้แล้วก็แหมหงุดหงิดหน่อยว่าอะไรกัน
เป็นข่าวใหญ่โตว่าไปจับแล้วอย่างโน้นอย่างนี้
ตำรวจก็ทำงานกันใหญ่โตถึงเวลาจริงฟ้องไม่ทันต้องปล่อยตัวมาก่อน
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนปกติของ ตำรวจอัยการกับศาลครับ

นะครับ ใช่นี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาทางไลน์หน้าจอนะว่า
ต้องดูซิถ้าเกิดผู้บริโภคอย่างเราไม่ซื้อ

เพราะเราก็บอกกันอยู่ตลอดเลยว่า
สารพวกนี้มันเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
มันส่งผลต่อระบบประสาทยังไง
แต่ว่าตราบใดที่ยังคนมีคนซื้ออยู่เนี่ยคนขายก็มีอยู่แล้ว